ประมาณแปดโมงสามสิบสี่อันนี้อันนี้คนตายนะครับ
อันนี้ผู้เสียชีวิต ไปส่งขนม มา ครับ แล้วจะ กัดส่ง ขนม ครับ ส่งขนมปังมาเพื่อจะเข้าบ้าน ครับต่อเลยครับ อ่า ต่อเลย
ครับต่อเลยครับ

โอเค
อันนี้อันนี้กลุ่มกลุ่มกลุ่มของคนร้ายนะครับ

เสือ เป่า เป่า เป่ากับเต้ย
ครั้งที่สามนะครับ
เอ่อ ของเบียร์ เบียร์กับเต้ย เบียร์
เฮลิคอปเตอร์ครับสามคันขับผ่านด้านล่าง
รถผ่านหน้าร้าน
กล้อง ตัวนี้น่าจะเกิดเกิด

พรรคพลังประชารัฐ

แล้วก็ stop.

นะครับ

กับ กับ
เป็นภาพที่หลัง

ครั้งนี้ครับ

รถนะครับ ลูกศรชี้ อ่านี่ครับ

กับขับรถตาม

ก็ไป

ขับออกไป นะครับ อันนี้จะเป็น

ของผู้ต้องหานะครับ แล้วก็มีการท้าทายกัน
จากการสอบสวนก็ มีทราบว่ามีการ อาจจะใช้อาจจะเอามีดออกมานะครับมาท้าทายกัน
มีดมีเล่มเล็ก
คือ เอ่อเสร็จแล้วสักสักครู่นึงนะครับมีการเอ่อต่อต่อเอ่อโต้เถียงกันนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายคุณเกียรติก็ขับรถออกไปครับ ออกไปทางถนนลาดพร้าววังหินนะครับไม่ไม่ทราบ